ในการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
มีห้าสิบห้าประตูไปตามกันหน่อยนะครับว่า
อันดับลูกยิงสุดเทพนั้นมีอะไรกันบ้างครับ
อันดับที่ห้าเป็นประตูของทีมราชนาวี
ที่หลังจากสมุทรสาครเป็นฝ่ายเปิด

และวรการไม่รอชาติส่งต่อให้ปียนัท
ปิยนัทหาจังหวะลากบอลเข้าขวาลั่นล่อลุยเดียว

ฝ่าดงทีมเจ้าบ้านเข้าประตูไปอย่างเฉียบคม

งานนี้นายทวารตั้งตัวกันไม่ทันเลยทีเดียว

กับลูกยิงสุดอันตรายที่บ่มมาเป็นอย่างดี
จากฟรานซิโก ดาซิลวา หรือกูกู

ที่หลังจากตั้งท่าหาจังหวะเหมาะได้ปุ๊บ
ก็ง้างเท้าแบบเน้นซัดเต็มข้อไม่รอเพื่อน

ที่เริ่มต้นด้วยการเปิดของเกียรติศักดิ

ทันใดนั้นไรอันโกเมสวิ่งพุ่งมาแบบคาดไม่ถึงพร้อมต
ลูกพุ่งตรงตุงตะข่ายไปอย่างง่ายดาย

การท่าเรือที่เปิดฉากมาด้วยลูกเตะมุมของมากอส

ฝ่าด่านทีมฉลามชลไปได้อย่างสวยงาม
และอันดับที่หนึ่งของสัปดาห์นี้
ต้องยกให้ลูกสูตรพิฆาตของดาวสันโว
ในตอนนี้เจษดาจากทีมราชนาวี
ที่หลังจากปียนัทงัดลูกโด่งจากการเตะมุม
มุ่งตรงมาที่เจษดาแม้ลูกยังไม่ถึงพื้น
แต่เจษฎาไม่รอช้าวันเล่ด้วยซ้ายแบบตูมเดียวจอด

มโอ้โหเจ๋งจริงๆเลยครับลูกนี้